คุณผู้ชมครับมาดูความสามารถของทหารกันบ้างนะฮะ

ไม่ใช่ฮะโอ้ทหารนายนี้เสียงเพราะจริง

ถ่ายทอดตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งจับใจ
ไปฟังกันว่าเพราะขนาดไหนนะครับ
ย้อนหลังไป
เป็นไงล่ะคุณแค่เริ่มต้นเราก็ขนลุกแล้ว

นี่เป็นเสียงการขับเสพาของพลทหารเกียรติศักดิ์
ร่มสันเทียอายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดกองพันธ์สัมภวุฒิกระสุนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง

เล่าเรื่องราวตำนานของสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

เพื่อปลุกจิตสำนึกของทหารและประชาชน
ที่มาร่วมงานวันกองทัพไทยครับคุณ
สำหรับความสามารถในการขับเสพาของพลทหารเกียรติศักดิ์
เป็นที่ทราบถึงผู้บังคับบัญชา
เนื่องจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ระหว่างที่กำลังพักจากการฝึกทหารอยู่ในหน่วยนี่แหละ
ก็มีการร้องรำทำเพลงกันเกิดขึ้น
มีการขับเสพากันเล่นในกลุ่มเพื่อนด้วยกัน
และด้วยลีลาการขับเสพา
แล้วก็ท่วงทำนองที่ภัยร้อเหลือเกิน
ทำให้เพื่อนบอกเฮ้ยนาย
ถ้าเฉพาะขนาดนี้เอาความสามารถนี้ไปโชว์ที่ไหนกันดี อ่า
เพื่อนก็บอกถ้ายังไม่รู้จะไปโชว์ไหนโชว์กันเองก่อนนาย
มีอะไรเพื่อนก็จะยุให้ขับเสพาขับเสพาไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องแซวเรื่องพูดกัน
ไม่พูดกันธรรมดาแล้วนะขับเสพาเอ้ยอะไรเนี่ย
ก็กลายเป็นคุยกันเล่นกันติดปากแบบนี้
ไม่ได้เอาไปลงโทษเพราะดีนะฮะ
เลยมาถามหาแล้วก็พลฐานเกียรติศักดิ์เขาบอกว่า
สมัยเรียนมัธยมเรียนจบมาจากวิทยาลัยหน้าตสินนครราชศรีมา
ก่อนที่จะไปต่อปริญญาตรีที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
เมื่อศึกษาจบระดับปริญญาตรีแล้ว
ถึงสอบบรรจุเป็นข้าราชการของสำนักสังคีตกรมศิลปากร ก่อนที่จะถูกเกณฑ์ทหาร
จากผ่อนผันมาหนึ่งปี ก็เลยได้มาประจำการที่หน่วยนี้ หน่วยนี้
ก็คือหน่วยบัญชาการช่วยรบที่สอง
ก็เลยเป็นหน่วยที่มีทหารเสียงเพราะ
ขับเสพาเพราะจริง
เพราะจริงนะครับนี่ในโลกโซเชียลเขาเอาไปเผยแพร่ต่อ
แล้วก็มีแต่เสียงชื่นชมมา
ใช่ฮะทั้งวิทยาลัยนาตสินนะครับแล้วก็ที่สังคีตสำนักสังคีตด้วย